คุณผู้ชมฮะเหตุอุกอาจสะเทือนขวัญที่สาวแคชเชียร์เนี่ย
ชักปืนออกมาจ่อยิงสามีสี่นัดต่อหน้าพระนะฮะ
เสียชีวิตด้านหน้าร้านขายพลาสติกนะครับมีภาพวงจรปิดให้เห็น
วันนี้มีการนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสาภาพนะครับ
แล้วก็ผู้ต้องหาพยายามจะกราบขอขมาแม่ของคนตาย
แต่แม่ของคนตายไม่รับการขอขมาและจะเตะเสยปลายคลังนะฮะ
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะจังหวะที่ผู้ต้องหารายนี้นะฮะ
กราบและพูดว่าขอขมาเนี่ยนะครับปรากฏว่าผู้เป็นแม่ของคนตาย
ก็ไม่รับคำขอขมาและก็จะเอาเท้าเตะเสยคางผู้ต้องหานะครับ
นี่เป็นการทำแผนที่หน้าร้านเจนีถุงพลาสติกและบรรจุพันธ
ภายในตลาดสี่มุมเมืองซึ่งเป็นจุดเกิดเหตุนี่แหละครับ
ตำรวจสพคูคศจังหวัดปฐุมธานี
พร้อมกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจทั้งในและนอกเครื่องแบบ
ต้องร่วมกันคุ้มกันตัวนางสาวทริญญา

ที่ใช้อาวุธปืนยิงนายสุพรชัยแซ่อึ้ง
หรือว่าเสียเก่งลูกชายเจ้าของร้าน
โดยถูกยิงสี่นัดจนเสียชีวิตนะครับ
ตำรวจนำตัวมาทำแผนประกอบคำรับสาภาพ
ระหว่างทำแผนนั้นมีญาติของผู้ตายและประชาชน
ใกล้เคียงตรงนี้เกือบร้อยคนมาเฝ้าสังเกตการณ์นะครับ
มีช่วงที่แม่ของผู้ตายซึ่งอยู่ในอารมณ์โกรธแค้น
พยายามขอให้ผู้ต้องหาเปิดแมส
เพื่อจะขอดูหน้าคนที่ฆ่าลูกชายของเธอหน่อยนะฮะ
ส่วนขั้นตอนของการทำแผนประกอบคำรับสาภาพนะครับ
เริ่มจากจุดที่ผู้ต้องหาลงจากรถแท็กซี่

ผู้ตายที่หน้าร้านซึ่งผู้ตายกำลังนั่งกับพื้น

แล้วผู้ต้องหาก็ล้วงปืนออกมาจากกระเป๋าสะพาย
ก่อนจะยิงใส่ผู้ตายจำนวนหนึ่งนัด
จนผู้ตายฟุบลงกับพื้นนอนหงายลงกับพื้น
และหลังจากนั้นก็ยิงซ้ำอีกสองนัด
จากนั้นผู้ต้องหาใช้อาวุธปืนจ่อหัวตัวเอง
แล้วนั่งลงไปพูดกับผู้ตาย
แล้วก็ลุกขึ้นมาจะยิงตัวเองนะครับ
แต่ก่อนนั้นก็ยิงผู้ตายไปอีกหนึ่งนัด
เรียกว่าเป็นนักนัดปลิดชีพ
เพราะว่าสามนัดแรกเสียเก่งยังร้องแล้วก็ดิ้นอยู่
ก่อนที่นายนายนะชื่อว่านายนาย
ซึ่งเป็นลูกน้องในร้านจะสบโอกาสเข้ามาแย่งอาวุธปืน
แล้วก็จับผู้ก่อเหตุมัดเอาไว้กับเสาเหล็กหน้าร้าน

ที่คุณผู้ชมได้เห็นในคลิปวงจรปิดนะครับ

ตำรวจต้องกันตัวผู้ที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องให้ออกห่างครับ

ดูบรรยากาศในช่วงของการทำแผนกันซะหน่อยนะฮะ
แล้วมีคนมาแย่งไปจังหวะนี้ ปืนไม่มีการวาง
ที่พื้นใช่ไหม
มัดเชือกไปตรงไหนอ้าวไป เปิดออกนอกจอไป แล้วก็เหมือนกับเขาก็ลากมา มัดมัดมัดเชือกไว้
นี่แหละครับแล้วก็หลังทำแผนเสร็จนะครับ
ผู้ต้องหาได้ขอเข้ามากราบขมาแม่ของเสียเก่งเพื่อขอโทษ

แม่ของเสียเก่งอยู่ในอาการโกรธแค้น
พยายามจะเอาเท้าเตะหวิดถูกปลายคางของผู้ต้องหา
จนตำรวจแล้วก็ลูกชายอีกคนของแม่เสียเก่งนะฮะต้องช่วยห้ามนะครับ
และก่อนที่ตำรวจจะนำตัวของผู้ต้องหาไปขึ้นรถ
ผู้ต้องหายังได้พูดสั้นกับผู้สิทธิ์ข่าว
บอกว่าเธอขอโทษครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วย

หลังก่อเหตุแล้วก็อยากจะตายไปพร้อมกับเขาด้วยนะฮะ หนูมาหนูก็ไม่ได้ตั้งใจ อยากขอโทษครอบครัวของเขาค่ะเพราะว่าเราก็รู้ว่าเขาก็สูญเสียแล้วทุกคนก็เสียใจค่ะเพราะว่า หนูมาหนูก็ไม่ได้ตั้งใจจะ
ตำรวจนำตัวผู้ต้องหาทำแผนประกอบคำรับสาภาพเสร็จสิ้นนะครับ

เพื่อดำเนินคดีในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
และมีอาวุธปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตนะครับ
หลังดูการทำแผนเสร็จนะฮะครอบครัวของผู้ตายเนี่ย
ได้เดินทางไปติดต่อรับศพเสียเก่ง

บรรยากาศก็เป็นไปอย่างโศกเศร้า
ซึ่งทางแม่ของผู้ตายบอกว่าไม่สะดวกที่จะให้สัมภาษณ์

เพราะว่าแม่เองยังทำใจไม่ได้นะครับ
ก่อนที่ครอบครัวจะมีการนำศพของเสียเก่ง
ประกอบพิธีทางศาสนาครับ

ทีมข่าวได้ตามไปดูที่ร้านอีกครั้ง
ก็พบว่ามีการนำเครื่องเส้นไหว้

จุดที่เสียเก่งนั้นถูกยิงเสียชีวิตนะครับ
อกจากนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเรา
ได้ติดต่อไปยังญาติผู้ก่อเหตุในคลิปนี้นะครับ
ที่เราเห็นในวงจรปิดที่จับภาพเอาไว้ได้
ตอนที่เขาขับรถยนต์เก๋งสีขาวเข้ามาจอด

ที่จะให้ข้อมูลกับทีมข่าวเหมือนกันนะครับ
ทีมข่าวจึงสอบถามไปยังเจ้าหน้าที่

เพื่อตั้งใจจะมาห้ามผู้ก่อเหตุเท่านั้น
เพราะผู้ก่อเหตุนั่งแท็กซี่มานะครับ
หลังจากนี้จะเป็นเรื่องของคดีความ

เพราะว่าทีมข่าวได้ข้อมูลมาจากทนายกิติศักดิ์

ว่าได้รับมอบหมายให้เตรียมสู้คดีให้ถึงที่สุดนะครับ